ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ในช่วงสองวันที่ผ่านมา มีท่านผู้ทรงเกียรติได้กรุณา อภิปราย ในเรื่องของงบกลาโหม อยู่ หลายท่านนะครับ
ผมขออนุญาตเรียนว่า ในส่วนของกระทรวงกลาโหมนั้น ประเด็นกับอภิปรายของท่านเกี่ยวเรื่องของ การจัดหายุทโธปกรณ์มีความจำเป็นอย่างไร
เราก็น่าจะไปใช้ในในงานด้านอื่นๆ
ผมก็จะเรียนว่า ในงานด้านความมั่นคงนั้น เป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าประเทศทางกองทัพมั่นคงประเทศมีความมั่นคง
ก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับในการที่จะมีการลงทุนจากต่างประเทศ
ความมั่นคงทางเศรษฐกิจก็จะควบคู่กันไป
ก่อนที่ผมจะเรียน เรื่องเหตุผลความจำเป็นในเรื่องของ
ยุทโธปกรณ์ต่างๆที่กองทัพได้
ดำเนินการจัดหามาตามขั้นตอนโดยใช้งบประมาณของแต่ละกองทัพนั้น
ผมขออนุญาตเรียนถึงภารกิจภาระหน้าที่ ของกระทรวงกลาโหม
ทั้งกำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญก็ตามหรือตามกฎหมายว่าในการจัดกระทรวงกลาโหมก็ตาม
มีความจำเป็นที่ กระทรวงกลาโหมต้องพัฒนากองทัพ
เพื่อให้รองรับกับ อำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย
อำนาจหน้าที่หลักหน้าที่หลักของกระทรวงกลาโหมนั้น
ถ้าเราจะพูดถึงก็มีประมาณสี่ประการหลักๆก็คือเรื่องของการป้องกันประเทศ
เรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน
แล้วการพัฒนาประเทศที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานนะครับสมาชิกว่าในเรื่องของการป้องกันประเทศนั้น
ในยามปกติถือเป็นเรื่องสำคัญ กองทัพกระทรวงกลาโหมได้จัดกำลัง
นะป้องกันชายแดนแปดกองกำลังอยู่ทั่วประเทศ
กองกำลังเหล่านั้นนอกจากดูแลในเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนแล้ว
ก็ยังปฏิบัติภารกิจอื่นๆที่ สำคัญเช่นเรื่องของการสกัดกั้นยาเสพติด
เรื่องของการลักลอบ สินค้าหนีภาษี เรื่องของการลักลอบข้อมูลโดยผิดกฎหมาย
การค้ามนุษย์ และสิ่งกฎหมายต่างๆที่อยู่ตามแนวชายแดน
เพื่อจะทำให้ไม่มีสิ่งที่ไม่ดีนั้นเข้ามา ทำให้บ้านเมืองเรานั้นไม่สงบเรียบร้อย
นั่นหมายถึงความไม่ปกติสุขของประชาชนคนไทยด้วย
จากเป้าหมายจากภาระหน้าที่ในยามปกตินั้น ผมขออนุญาตเรียนว่าหลักๆแล้วกองทัพจะทำหน้าที่อยู่สองประการ
เรื่องของการเตรียมกำลังและการใช้กำลัง
ท่านคงสงสัยว่า ในปัจจุบันนั้นสถานการณ์ต่างๆนั้นไม่ไม่น่าจะมี สงครามเกิดขึ้น

แต่ท่านมองไปที่แผนที่ประเทศไทยท่านจะเห็นว่า
ประเทศไทยนั้น มีเขตแดนทางบกยาวถึง ห้าพันหกร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร
มีน่านน้ำตามแนวชายแดนมากกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ไมล์ทะเล
มีแนวชายฝั่งยาวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเล
มีพื้นที่ทะเลมากกว่า สามแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร

ยังมีเศรษฐกิจเฉพาะที่ซับซ้อนกัน
ความไม่ชัดเจนเหล่านี้ เราไม่เชื่อมั่นได้เลยว่า

ถ้าเกิดความขัดแย้งอยู่แล้วขึ้นแล้วก็
พิจารณาได้ว่าจะเป็นความขัดแย้งระดับต่ำ
ซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องเตรียมกำลังให้พร้อมที่จะเข้าแก้ไขสถานการณ์
เพื่อไปสู่ของการเจรจาต่อรอง
ถ้าจะถามว่า กองทัพมีความจำเป็นแค่ไหน
ที่จะต้องเตรียมกำลังมากมายขนาดอย่างไร
กองทัพได้มีการประมาณสถานการณ์ประมาณภัยคุกคาม
และเตรียมกำลังให้พร้อมกับการใช้กำลัง
ในการจัดเตรียมกำลังนั้นกองทัพได้พิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็นสถานการณ์
รวมทั้งขีดความสามารถด้านงบประมาณที่กองทัพได้รับ
การจัดเตรียมกำลังปัจจุบันนี้ก็อยู่ในแนวคิดที่ว่าจะจัดเตรียมกำลังให้พร้อมในหนึ่งในสาม
หมายความว่าในอดีตนั้นอาจจะจัดเตรียมกำลังเป็นระดับกองพล
ก็จะลดระดับลงเป็นระดับกรมที่มีความพร้อม
การมีความพร้อมนั้นหมายความว่าก็จะต้องมีความสาขีดความสามารถ มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ มีอำนาจการยิง มีอำนาจการติดต่อสื่อสารที่จะเข้าไป ควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
ต้องเรียนว่าเรื่องยุทโธปกรณ์ของกองทัพนั้น ส่วนใหญ่แล้วในอดีตนั้นเราได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากมิตรประเทศและจัดหามาบางส่วน
ยุทโธปกรณ์ เฮลิคอปเตอร์ที่มีใช้ปัจจุบันนั้น คิดว่าน่าจะอายุ ประมาณสักห้าสิบปีขึ้นไป
รถถังบางชนิดนั้นก็เช่นเดียวกัน
สี่สิบถึงห้าสิบ ปี รถเกราะที่ใช้ก็ สี่สิบ ปีขึ้นไป
เครื่องบิน ขับไล่ เอฟ ห้า ที่กองทัพอากาศใช้อยู่ว่าอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
สรุปแล้วยุทโธปกรณ์ที่กองทัพมีอยู่นั้น อายุใช้งานที่เกิน สามถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปนั้น มีอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ในการจัดหาหนึ่งในสามนั้นขออนุญาตเรียนว่าเป็นการจัดหาเพื่อมาทดแทน ทดแทนที่ชำรุดไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้
ที่ผ่านมานั้นถ้าเราไปดูในงบประมาณกระทรวงกลาโหมนั้นงบอันดับแรกที่เราจะใช้ก็คือการปรับปรุงซ่อมแซมยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ให้ใช้งานได้ต่อไป
ท่านอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่ายุทโธปกรณ์บางอย่างที่เราได้ใช้อยู่นั้นประเทศต่างๆที่เป็นเจ้าของยุทโธปกรณ์นั้นเขาได้เลิกใช้ไปนานแล้ว
แต่เราก็ยังซ่อมปรับปรุงให้สามารถที่จะใช้งานได้ต่อไป เพื่อที่จะลดงบประมาณในการจัดหาเพิ่มเติมใหม่
การจัดหาก็เฉพาะเท่าที่จำเป็นตามที่ผมได้กล่าวแล้วว่า ให้สอดคล้องกับการใช้กำลังก็คือประมาณหนึ่งในสามเท่านั้น
ษตรที่ ในในร่างพรบหกสามในครั้งนี้ ผมขออนุญาตจะใช้ ภาพฉายสักสามภาพ
อนุญาตเรียนว่า ถ้าเราย้อนไปให้เรื่องงบประมาณกระทรวงกลาโหม
ตั้งแต่ปี สี่สิบ เป็นเป็นต้นมาเนี่ยเห็นว่าในปี สี่สิบ นั้น
หรือตอนก็ประมาณร้อยละ สิบสอง ของงบประมาณประเทศ
แต่หลังจากวิกฤตเป็นต้นมา งบประมาณกระทรวงกลาโหมก็ลดลงมาลำดับ
หลังจากนั้นแล้วก็ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นมาตามลำดับ
ถ้าเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนของงบประมาณของประเทศ
ในภาพต่อไป สัดส่วนงบประมาณของประเทศนั้น โดยเฉลี่ยแล้ว
เราจะได้ประมาณกรอบวิกฤตนั้นเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประเทศ
แล้วลดลงมาตามลำดับจนมาถึงปี สี่เก้า แล้วก็ขยับขึ้นมา
และอยู่ในระดับประมาณเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ ของของงบประมาณประเทศ
ในปี หกสาม นี้ก็อยู่ระดับ
สองเก้า เจ็ดศูนย์เก้างบประเทศ
จะเห็นได้ว่าถ้าท่านดูในกราฟนี้

ซึ่งค่าเฉลี่ยของงบประมาณกลาโหมงบประมาณด้านความมั่นคงด้านการอาหารนั้น
จากภาพจากการที่ได้ผมได้กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกจะเห็นว่า
ในช่วงที่ผ่านมานั้นไม่ได้สูงขึ้นผิดปกติ ก็อยู่ในระดับ
เคยขึ้นไป สองจุดสอง งบประมาณของ สัดส่วนของประเทศเดินขึ้นไปถึง สิบเอ็ด
ตกลงมาแล้วก็อยู่ในระดับเจ็ดกว่าๆของประเทศ แม้แต่ในช่วง
ก็ไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นผิดปกติ เรื่องของงบประมาณที่เพิ่มขึ้น
ที่กล่าวว่าเพิ่มขึ้นในปีนี้ หกสาม จาก หกสอง หกพัน
กว่าล้านนั้น เป็นการเพิ่มขึ้น ของการเรื่องของการดูแลสวัสดิการข้าราชการในเรื่องของปรับปรุงอาคารที่พักอาศัยข้าราชการชั้นผู้น้อย การซ่อมแซมอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกที่ชำรุด
งบประมาณ ในการจัดหา เกี่ยวกับ ยุทธกรหรือเครื่องมือที่ใช้ในการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งรถประปาสนามเรือยาง เครื่องผลิตน้ำดื่มเป็นต้น
รวมทั้งงบประมาณที่ใช้ในการซ่อมปรับปรุงยุทโธปกรณ์ที่เก่าและล้าสมัยใช้งานมานาน

ได้ แล้วก็จัดหาใหม่ในจำนวนที่ ใช้สำหรับเตรียมกำลังเพื่อให้พร้อมรับสถานการณ์เท่านั้นคือประมาณหนึ่งในสามของกำลังทั้งหมด ได้จัดลำดับความด่วนลำดับความสำคัญ ตามแผนพัฒนากองทัพตามห่วงระยะเวลา ครับผมขออนุญาตกราบเรียนที่ประชุมเพื่อนาทราบครับขอบคุณครับ